ปกติเนี่ยเวลาเปิดงานต่างๆ ก็จะมีคนมากล่าวนู่นกล่าวนี่นะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็นภาพพิธีเปิดงานน่ารักน่ารัก
ของงานเปิดสัปดาห์หูหนวกโลก
จะเป็นยังไงไปชมกันภาพกันก่อนเลยค่ะ
เราเราไปจัดกันที่สวนสยามนะครับ ก็มีงานประชาสัมพันธ์กันเจ็ดวันหกวันล่วงหน้าแล้วก็ นี่คือภาพจากงานสัปดาห์หูหนวกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ

งานนี้ก็ได้นายกสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย

ก็มีทั้งแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนคนทั่วไป
คนหูหนวกหูตึง

ด้วยการใช้ภาษามือประกอบกับคำบรรยายนะคะ

ได้เข้าใจกันอย่างทั่วถึงค่ะ
สำหรับงานสัปดาห์หูหนวกโลกนะคะ
เป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะช่วยให้คนหูหนวกหูตึง

แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
เพื่อให้ทุกคนในสังคมได้มีโอกาสสัมผัสโลกของคนหูหนวก
แล้วก็มุมมองของคนหูหนวกให้เข้าใจพวกเขามากยิ่งขึ้นนะคะ
ทุกคนก็มีความเท่าเทียมกันนะคะก็เป็นภาพน่ารักที่เชื่อมโยง
ทั้งคนที่เป็นเอ่อคนธรรมดาแล้วก็คนที่มีความผิดปกติทางหัวด้วย นะคะ บกพร่อง อืม